ที่ประชุมครมวันนี้ยังมีการแต่งตั้งโฆษกรัฐบาลคนใหม่ด้วยนะครับ
ซึ่งแนวทางการทำงานของโฆษกรัฐบาลคนใหม่จะเป็นอย่างไร

นฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลคนใหม่
เริ่มทำงานทันทีหลังคอลโมมีมติแต่งตั้งในวันนี้
แม้จะดูภายนอกเหมือนนักวิชาการ
แต่มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและสังคมเป็นพิเศษ
ในฐานะโฆษกรัฐบาลแล้วยังพร้อมเป็นการชน
รับมือประเด็นร้อนทางการเมืองจากฝ่ายค้านด้วยตัวเอง
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ เพราะว่าพร้อมชน
เพราะคือเราเชื่อว่าเราทำงานอยู่บนหลักการแล้วก็เหตุผล
ไม่ได้มีแผนการหรืออะไรที่ซับซ้อน ที่ที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง
ฉะนั้นเนี่ยเราทำกันอยู่บนงานอย่างแท้จริง
ถ้า ถ้าฝ่ายค้านให้ความเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่
เราก็ชี้แจงไปตามหน้าที่
ถ้าสิ่งใดที่เขาท้วงติงแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ควรจะนำมาปรับปรุงแก้ไข
เราก็น่าจะรับฟังแล้วก็นำมาสื่อสารให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบ

ฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็อาจจะให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์
เพราะเขาก็คือผู้แทนประชาชนเช่นเดียวกัน

เธอยังตั้งใจปรับภาพลักษณ์รัฐบาลให้ทำงานเชิงรุก
ตอบโต้ข่าวปลอมพร้อมชี้แจงข่าวจริง
และเปิดใจรับฟังทุกความเห็นต่างทางการเมือง
ที่เราบอกว่าอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้ง
สงครามสีจะต้องหมดไป

ว่าเรายอมรับความเห็นต่างของฝ่ายค้าน
ก็คือต้อง ปล่อยให้เขาได้แสดงความเห็น
และในขณะเดียวกันฝ่ายที่อยู่ฝ่ายค้าน

ก็ต้องเปิดใจนิดนึงรับฟังเราเช่นเดียวกัน
ว่าทำไมเราถึงดำเนินนโยบายแบบนี้
มันจะได้เกิดคือวันหนึ่งเราก็อยากจะเห็นนะคะ
ว่าประเทศไทยเนี่ยมันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
มันแตกแยกมานานมากแล้ว
ด้วยความความความฝันของตัวเองที่เข้ามารับหน้าที่โฆษก

แต่ก็หวังว่าเราจะเป็นจุดหนึ่งที่ เริ่มต้น
ที่ทำให้เกิดการหันหน้ามาคุยกัน
เบื้องหน้านรมนดูเหมือนเป็นน้องใหม่ทางการเมือง
แต่ความจริงเธออยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจมาตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อน
จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้ามาทำหน้าที่โฆษก
เพราะเข้าใจวิธีคิดและวิธีการทำงานของนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างดี
เราอาจจะอยากเห็นซุปเปอร์แมนใช่ไหมเข้ามาแก้ปัญหานี้
วันรุ่งขึ้นปัญหาหายไปหรือเดือนหน้าปัญหาหมดสิ้นลง
นี่มันบางอย่างมันต้องค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้
ก็เห็นว่าท่านก็จะค่อนข้างเครียดกับสิ่งที่มันยังแก้ไม่ได้

เวลาท่านอยู่กับ ชาวบ้านเลยเนี่ย จะมี inner ในสายตาท่านออกมา
อยู่กับผู้ด้อยโอกาสอยู่กับเด็กที่ด้อยโอกาสทั้งหลายเหล่านี้บางครั้งก็น้ำตาคลอ นะ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านอยากจะช่วยทุกคน ให้ได้มากที่สุด
แต่บางครั้งมันทำได้ไม่เต็มที่ เพราะมันก็มีอุปสรรคบางอย่างนะคะ
โดยจุดแข็งของรัฐบาลคือกรอบนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชนทุกชนชั้น
เมื่อต้องขับเคลื่อนงานผ่านพักร่วมรัฐบาลที่มีความหลากหลาย
เชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ต่างฝ่ายต่างทำงานด้วยความประนีประนอม
ช่วยกันประคองรัฐบาลให้เดินหน้าไปได้อย่างเข้มแข็ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน